ละครที่หลายคนบอกว่าขโมยหัวใจเหมือนกันนะ

สำหรับน้องออมกรณพัฒน์ค่ะ

ทั้งเรื่องแค้นเล่นดี
เรื่องมาตาลดาก็น่าเอ็นดูน่าเอ็นดู
คุณผู้ชมน่ารักเนี่ยค่ะโดยเฉพาะเรื่องมาตาลดา
เห็นบอกว่ารับบทเป็นลีลี่

ตอนนี้มีแฟนเข้ามาชมด้วยบอกว่าพี่ออมน้องออมออกมาแต่ละซีนเนี่ย
เฮ้ยทำไมหล่ออะเฮ้ยจริงเขาสวยนะแต่พอเป็นลูกสาวเท่
หลายคนบอกว่าอยากจะฟินจิกหมอนบ้างอะไรบ้าง
แต่ชีวิตจริงต้องบอกว่าออมสวยก็ได้นะคะออมเท่ก็ได้ค่ะ
ที่สำคัญออมเป็นสายมูด้วยค่ะคุณผู้ชม
อย่างเดือนที่ผ่านมาค่ะมีโอกาสไปรำถวายองค์ปู่องค์ย่าไปที่คำชโนธนู่นแหละอุดรธานี
เจ้าตัวก็ให้สัมภาษณ์แบบการดอกจันทร์กับบันเทิงไทยรัฐเลยนะคะ
บอกว่ามันมีเหตุการณ์แปลกเกิดขึ้นพลอยยังไง
ก่อนจะทำพิธีเนี่ยนะเป็นเรื่องอะไรไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ

เราอะซ้อมลำกันอยู่ในห้องใช่ไหมคะคือเขาจะไม่ได้ฟิกเวลาลำ
แล้วก็ช้าช้าสักพักนึงแบบไฟตกตุ๊กอะไรอย่างนี้
แล้วแบบลมพัดแรงจนแบบล่มที่ตรงที่เราจะไปลำล้มอะไรอย่างนี้
เหมือนแบบมีอะไรเกิดขึ้นก็ไม่รู้เต็มไปหมด
แล้วก็แบบมีพี่ทีมงานท่านหนึ่งแบบร้องไห้ไม่หยุดเลยอะอะไรอย่างนี้
เราก็เลยแบบเออรีบออกแล้วค่ะอะไรอย่างนี้
มันก็เป็นการแบบบอกท่านว่าแบบว่าเดี๋ยวก็คือตั้งใจจะแบบไปทำ ใช่
ใช่เหมือนท่านก็รีบเหมือนเรียกแล้วอะไรอย่างนี้
อันนี้คือที่เขาคุยกันนะคะอะไรอย่างนี้
แฟนคลับน้องออมเยอะเลยนะ
พี่ทิพย์บอกว่าน้องออมเก่งไม่แพ้คุณแม่เลยแม่เขาคุณก้อยไง
ไม่แพ้คุณแม่เลยเซียนไม่แพ้แม่ก้อยเลยสมเป็นลูกนางเอก
ใช่ค่ะแล้วนอกจากนั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ออมก็เล่าเพิ่มเติมด้วยว่าละครเรื่องใหม่มีแล้วนะ
ละออจันทร์ค่ะหนึ่งในซีรีส์ดวงใจเทวพรมเนี่ย
น้องก็ได้ร่วมงานกับทางค่ายแอคอาร์ตเจเนอเรชั่น
ที่เป็นผู้ผลิตในตอนนี้ที่สำคัญในเรื่อง
มันเกี่ยวข้องกับพญานาคอีกแล้ว
น้องก็เลยได้ไปรำบวงสวงให้กับท่านด้วย
แล้วก็ขอพรท่านช่วยโดนบันดาลให้ละครเรื่องนี้
ประสบความสำเร็จด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ไปกันต่อคุณผู้ชมค่ะนอกจากน้องออมแล้ว
อีกหนึ่งสาวที่มีโอกาสได้รำถวายองค์ปู่พญานาค
เช่นกันน้องน้ำฟ้าค่ะน้ำฟ้าธัญพัฒน์สวยมาก
นักแสดงดาวรุ่งฝั่งพระรามสี่เขา
มีโอกาสได้ไปรำที่นครพนมจ้าไปมาสองครั้งแล้วนะคะ
เหตุการณ์แปลกน้องบอกเจอกับตัวเหมือนกัน

คือก่อนพิธีนี่นะฟ้าเปิดฟ้าสดใสใช่ล่ะนะคะ

ฝนตกแบบเหมือนพรมน้ำมนต์มาเลย

เป็นความเชื่อเนาะว่าองค์ปู่รับรู้ในสิ่งที่มาบวงสวงแล้ว

เดี๋ยวไปฟังน้องน้ำฟ้าเล่าประสบการณ์นี้กัน
เขาเล่าแล้วขวัญเขาเล่าเลย เอาตั้งใจฟังหน่อยสิเอาเอายังไง หนูว่ารู้สึกว่าเหมือนโดนสะกดแบบเหมือนเราอะก็ไม่ได้จำท่าได้ขนาดนั้นใช่ไหมคะ
พอเราไปอยู่สถานที่จริงตรงนั้นพอแบบในพิธีเรารู้สึกว่าเหมือน
เราไม่ได้คิดอะไรเลยเราแบบลำไปตาม
ใช่ใช่ค่ะ
ก็รู้สึกได้รับพลังงานดี

คือกำลังมองอยู่ว่าใช่ ยายผมเปียร้านชำน่ะ

สวยขึ้นเยอะเลยเป็นสาวเลย

น่าจะจุดที่ได้พระเอกไปครองนะนะ แรง แรงอยู่